ช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางพาราด้วย

ไปดูโครงการบรณรงค์ให้คนไทยนั้นลดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ในสังคม
เครือข่ายอนาคตไทยได้ผลดี

จากเข้าชมการเข้าชมคลิปวิดีโอโฆษณาเกือบ สามสิบ ล้านครั้ง

ยนตร์โฆษณาชุดอย่าให้ใครว่าไทย
ที่มีเนื้อหารณรงค์การไม่คดโกงไม่ฟุ้งเฟ้อ
และมีวินัยในการใช้เงิน
แพร่ทางสปอร์ตวิทยุและไวรัลคลิป
สื่อต่างทั้งสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์

ษณาชุดนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างล้นหลาม
โดยวัดได้จากยอดความเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์
หลังจากการชมคลิปกว่า ยี่สิบแปด ล้านครั้งภายในเวลา ห้า เดือน
คลิปวีดีโอนี้ผลิตขึ้นโดยเครือข่ายอนาคตไทย
ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานรัฐและเอกชน เก้าสิบเอ็ด องค์กร
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้ตระหนักถึงความเกรงกลัวต่อพฤติกรรมไม่พึงประสงค์
เช่นการคดโกง ฟุ่มเฟือย มักง่าย และไม่ครองสติ
ตอนนี้เนี่ยที่เป็น เก้าสิบเอ็ด องค์กรเนี่ยมุ่งในเรื่องอยู่ สี่ เรื่องครับ
คือเรื่องในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ ความ
การใช้ชีวิตหรือการเรียกว่าเป็นค่านิยมไทยอยาก

เราคงจำได้ว่าสมัยคุณปู่คุณย่าคุณยายของพวกเราเนี่ย
แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีการดำรงชีวิตที่อยู่อย่างพอเพียง

คณะทำงานเครือข่ายอนาคตไทยตั้งเป้าหมายว่า
ในอนาคตจะเน้นขยายผลในส่วนภาคการเรียนรู้
โดยลงพื้นที่ทำงานกับองค์กรท้องถิ่น
เพื่อให้เกิดการปฏิบัติจริงไปสู่กลุ่มเป้าหมาย
โดยล่าสุดมีจังหวัดขอนแก่นเป็นพื้นที่นำร่อง
ในการมีส่วนร่วมให้ภาคประชาชน
สามารถจัดการและพัฒนาชุมชนได้ด้วยตนเอง